คุณผู้ชมประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะเรานำเสนอข่าวเตือนภัย
ชาวนนทบุรีนะคะว่ามีโจรสองล้อก็คือเป็นผู้ชายสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้มีดสปาต้าไปข่มขู่ชิงทรัพย์
ชาวจังหวัดนนทบุรีคือปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เป็นเยาวชนอยู่เลยคนหนึ่งอายุสิบหกปีคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
นี่คือรายล่าสุดที่เป็นประเด็นแล้วตำรวจไปสืบทราบมานะคะ
ไปตามจับกลุ่มตัวมาได้เป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบปี
กำลังจะไปจ่ายตลาดตอนเช้าสักประมาณตีห้า
ปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนนี่แหละค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาบนฟุตบาทเลยนะ
คนซ้อนท้ายใช้มีดยาวสักประมาณหกนิ้วมาจี้ชิงทรัพย์คุณยายไป
คุณยายบอกว่าได้เงินไปเงินสดสักประมาณหนึ่งหมื่นบาท
กับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสวมใส่หมวกกันน็อกและหมวกกันน็อกสองใบ
เขาก็ใส่ในวันก่อเหตุด้วยนะคะใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำมาสอบปากคำแล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมกับได้ของกลางมาหลายรายการแล้วค่ะ
ทีนี้ทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร้ายเป็นคนก่อเหตุจริง
ตั้งใจจะนำเงินไปจ่ายค่าห้องเช่าค่าน้ำค่าไฟ
ก่อเหตุชิงทรัพย์เริ่มตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ที่ผ่านมาสามวันก่อเหตุมาแล้วแปดครั้งค่ะอ่าเพราะฉะนั้นคน
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีในท้องที่โรงพักรัฐนาธิเบส
ท่านเห็นหน้าค่าตาแล้วนะคะท่านรู้แล้วนะคะว่าจับตัวได้แล้ว
ใครที่โดนคนร้ายทำพฤติกรรมแบบนี้ก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้
วันได้เงินสดไป หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อย บาท
โทรศัพท์มือถือแล้วก็ทรัพย์สินหลายรายการค่ะ
คนร้ายบอกว่าจะเลือกช่วงเวลาดึกค่อนไปทางเช้าตรู่
เพราะตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ คนนอนหลับ
ชาวบ้านชาวช่องเขาออกไปจ่ายตลาดเช้าพอดีแถวนั้นมีตลาดเช้า
ก็จะตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
พอไปเจอเหยื่อปุ๊บก็จะใช้มีดอันเดิมเลยเป็นลักษณะมีดยาวหกนิ้ว
จี้ชิงทรัพย์เลือกเหยื่อโดยเฉพาะเป็นคนแก่
ล่าสุดค่ะช่วงตีสามของคืนวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
นี่แหละคุณผู้ชมคลิปนี้แหละบริเวณหน้าปากซอยประชาชื่นนนทบุรีสอง
ถนนประชาชื่นนนทบุรีไปจี้ชิงทรัพย์เงินสดได้ ห้าพันแปดร้อย บาทถ้วน
แล้วก็เอกสารสมุดบัญชีธนาคารกระทั่งถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ทั้งสองคนเป็นเยาวชนแน่นอนนะคะว่าตำรวจเองก็จะต้องมีการส่งฟ้อง
สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์
เวลากลางคืนโดยมีอาวุธมีดและใช้ยานพานะหลบหนีร่วมกันพกพา
อาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ